ยังอยู่ในเรื่องของโควิดสิบเก้ากันอยู่
แต่เราอยากจะมาอัปเดตข้อมูลคุณผู้ชมได้ทราบ

จากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง ที่จังหวัดสงขลานะคะ
ปรากฏว่าไปพบนะคะเป็นผู้ป่วยหญิงไทยสูงอายุค่ะ
อายุ แปดสิบหก ปี เป็นชาวตำบลคลองแหอำเภอหัดใหญ่
เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ
เสียชีวิตด้วยโควิดสิบเก้าสายพันธุโอมิครอนค่ะ
ก็เท่ากับว่าเป็นรายแรกของจังหวัดสงขลา

ซึ่งก็ได้รับเชื้อมาจากหลานชาย
ที่เดินทางกลับมาจากจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ

และอย่างที่บอกว่าบางทีคนเท่าคนแก่ที่อยู่บ้าน
คือไม่ได้ออกไปไหน แต่ก็ติดจากลูกหลานนะคะ ใช่
ก็อันตรายอยู่สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ